คุณผู้ชมคะเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเวลาที่เราไปเที่ยวที่ไหน
เขามีข้อปฏิบัติมีข้อห้ามอะไรยังไง
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นนักท่องเที่ยว
ฝรั่งเศสผู้หญิงมาเที่ยวค่ะ
ที่วัดสวนดอกที่เชียงใหม่บ้านเรานี่แหละ
แล้วปรากฏว่าดูสิคะขึ้นไปเนี่ย
ไปเดินใส่กระโปรงสีเหลืองเนี่ยแล้วก็ไปเดินบนกำแพงตรงกู่เจ้าหลวงเนี่ยค่ะ
แล้วโพสต์รูปนี้นะในเฟซบุ๊กตัวเอง
โพสต์ในไอจีตัวเองเนี่ยเดินเขย่งปลายเท้าอยู่แบบนี้
เขาก็มีการตำหนิกันขณะที่วัดเองเนี่ยนะ
ติดป้ายแล้วทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลย
คือห้ามขึ้นไปแบบนี้ค่ะแต่ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คือมีคนแชร์ภาพนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติ
ที่เดินอยู่บนรั้วกำแพงกู่เจ้าหลวงในวัดสวนดอกที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
ภาพนี้ตัวนักท่องเที่ยวโพสต์เอง
ตั้งแต่เดือนที่แล้วนู้นแล้วค่ะสิบห้ามิถุนายน
นักท่องเที่ยวคนนี้เขาชอบการท่องเที่ยว
แล้วก็จะเอาภาพที่ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างมาโพสต์เป็นประจำ
แต่มีคนไปเจอภาพไงแล้วก็เอามาแชร์บอกว่าทำแบบนี้มันเหมาะสมที่ไหน
แล้วมีการส่งข้อความไปให้นักท่องเที่ยวสาวคนนี้ลบออกด้วยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะเดินทางไปที่วัดสวนดอกเลย
นี่ป้ายที่เราถ่ายให้คุณผู้ชมดูเห็นไหม
คือวัดเนี่ยมีการติดป้ายข้อห้ามติดป้ายข้อปฏิบัติอันนี้ภาษาไทย
เมื่อสักครู่นี้เห็นภาษาอังกฤษติดป้ายเอาไว้แบบชัดเจนนะคะ
รวมถึงบริเวณกู่เจ้าหลวงก็มีป้ายห้ามเข้าเอาไว้ด้วย
ซึ่งนายเชี่ยวชาญหัสดิเสวีที่เป็นไกด์นำเที่ยว
ที่พากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเนเทอร์แลนด์มาเที่ยวชมตรงนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าทุกครั้งเลยเวลาที่ผมเป็นไกด์แล้วก็พาชาวต่างชาติมาเนี่ย
ผมจะย้ำเตือนตลอดเลยว่าต้องทำตัวให้เหมาะสมกับสถานที่
แล้วนักข่าวเราก็ถามค่ะถามไกด์ท่านนี้ว่าได้เห็นไหม
กรณีที่นักท่องเที่ยวสาวฝรั่งเศสไปเดินบนรั้วกำแพงกู่เจ้าหลวงเนี่ย
คือไก๊บอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาเที่ยวกันเอง
ไม่ได้มีไกด์คอยแนะนำคอยตามประกบ
เพราะว่าถ้ามีไกด์เนี่ยปัญหาพวกนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
แล้วก็ฝากไปถึงทางวัดด้วยนะคะว่า
นอกจากภาษาไทย นอกจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
อาจจะต้องทำป้ายหลายภาษาเพิ่มเติม
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าใจด้วยนะคะ ครับ